คุณผู้ชมฮะมาดูพิษจากยาเสพติดนั่นแหละครับ
หลอนยาแล้วก็ไปปลาขวด
ปปลาสิ่งของใส่บ้านของชาวบ้าน

เพราะมีคนจากบ้านพี่มาด่าผม
ผมก็เลยต้องปลาของใส่นะฮะ
คุณผู้ชมชาวบ้านเขาอัดคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานเพื่อแจ้งตำรวจนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะชายหลอนยาค่อยมาแล้วนะฮะ
นี่ถอดเสื้อแต่เอาเสื้อคลุมหน้าแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงไหมฮะ
ฟังดูฟังดูนะฮะเขาเริ่มหยิบสิ่งของปลาไปปลามานู่น แน่ อ๋ออ๋ออืม
ปลาเข้าไปในบ้านของคนอื่นแล้วนะฮะนี่แหละครับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
เป็นพฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาบอกว่าน่ากลัวนี่คว่างขวด
เพล้งเลยเห็นไหมแตกเพล้งเลยในบ้านของคนอื่นเนี่ยนะครับ
ชายคนนี้มีอาการหลอนเพราะฤทธิ์ยาของยาเสพติดนะครับ
และก่อนหน้านั้นเคยทำพฤติกรรมที่สุดอันตราย
ที่ชาวบ้านเขาบอกบอกว่าคือจุดไฟเผากลัวยาง
ที่เขามาตั้งกันอยู่ริมถนนแบบนี้
หรือไม่ก็เอาก้อนหินปลาใส่รถที่จอดอยู่
สัญญาการขโมยของรถดังลั่นซอยเลย
ทำให้ชาวบ้านแล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงที่กำลังหลับสนิทกลางดึก
ต้องตื่นกลางคันร้องไห้งองแง

ชาวบ้านที่เขาแอบถ่ายไว้เขากลัวคุณ
กลัวนะก็ต้องแอบถ่ายแบบเงียบนี่แหละ

ไฟเผาเมื่อกี้คือเผากลัวยางนะครับ
ที่เกิดเหตุเกิดขึ้นในซอยเจริญกรุงหกสิบ
เขตป้อมปราบนะครับซึ่งตรงนั้นเป็นชุมชนนะครับ
มีทั้งบ้านเรือนประชาชนมีทั้งโรงเรียนมีทั้งวัดนะครับ
ชาวบ้านเคยแจ้งตำรวจมาจับผู้ชายคนนี้ไปแล้ว

ตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีในข้อหายาเสพติดนะครับ
สารได้สั่งให้ไปบำบัดแล้วก็ปล่อยตัวกลับมาอยู่บ้าน
ชายคนนี้ได้รับการบำบัดไปรอบหนึ่งแล้วนะคุณ
ทีนี้ก็หวนกลับมาเสพยาเสพติด
แล้วก็มีพฤติกรรมอารวาสเหมือนเดิมคุณนี่
ไฟมันไหม้กลัวยางดีไม่ลุกลุกลามบ้านเรือนประชาชน

แล้วก็มีชาวบ้านเขาเคยเรียกผู้ชายคนนี้มาคุยกันตรงเลยนะคุณนะ
ตอนที่ไม่เสพไม่หลอนอะไรมากนะฮะ
ชายคนนี้เขาบอกว่าตอนที่ผมเมายานะครับ
ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเนี่ยด่าด่าผมมาจากหน้าบ้านพี่นี่แหละ
ผมก็เลยโกรธผมก็เลยปลาขวดใส่บ้านพี่
ปลาขวดใส่ไอ้เสียงที่มันเป็นเสียงปริศนามาด่าผมนี่แหละนะครับ
ทีนี้ทางเพื่อนบ้านทางชาวบ้านบอกไม่รู้จะจัดการกับปัญหายังไงแล้วนะฮะ

พอมืดค่ำแล้วไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน
เพราะกลัวผู้ชายคนนี้เดี๋ยวหลอนและจะมาฆ่ามาแกล้งนะครับ
ก็เลยนี่แหละฮะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ถามว่า
เผื่อจะมีใครมีวิธีในการที่จะจัดการหรือดูแลผู้ชายคนนี้ได้บ้างนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องสอบถามไปยังทางตำรวจพื้นที่
คือตำรวจสนยานาวานะฮะ
ว่าคุณตำรวจคุณตำรวจได้รับเรื่องแบบนี้คุณตำรวจจะทำยังไงต่อดี
คุณตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าเรื่องนี้ตำรวจรู้หมดแล้ว
ไม่ได้นิ่งนอนใจครับผมนี่ตำรวจบอกแบบนี้ ไม่นิ่งนอนใจครับผม
เรื่องต้นได้จัดเวรยามให้สายตรวจเข้าไปลาดตะเวนภายในซอยนั้นให้มากขึ้นแล้วครับผม
และหากพบเห็นการกระทำผิดของชายคนนี้จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดเลยครับผม
ตำรวจพูดแบบนี้ ดำเนินการกับเขาแล้วก็อย่าลืมเอาตัวไปบำบัดด้วย
ต้องไปบำบัดนะฮะเพราะเขาเสพยาเสพติด
แล้วก็ต้องปราบปรามเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับ ใช่ค่ะ